ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะ
ตำรวจได้นำตัวเยาวชนสองรายค่ะที่ไปก่อเหตุยกพวกไล่ฟันคู่อริ
ที่แยกราชวัฒน์นะคะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสองราย
คน มีบาดเจ็บสองสาหัสหนึ่งนะคะ
ซึ่งล่าสุดตำรวจควบคุมตัวได้แล้วก็นำไปฝากขังต่อศาลคุณผู้ชมคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็เป็นความคืบหน้าที่ตำรวจสนดุสิตนำตัวเยาวชนสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ค่ะ
ยกพวกตีกันที่แยกราชวัฒน์ที่แขวงถนนนครชัยศรี
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองนะคะสาหัสหนึ่งนะคะ
บาดเจ็บสองรายสาหัสหนึ่งรายพร้อมอาวุธมีดของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
ไปขออำนาจศาลฝากขังนะคะแม่ของเยาวชนอายุยี่สิบปี
ซึ่งเป็นนักเรียนเทคนิคดุสิตหนึ่งในผู้ก่อเหตุบอกว่า
หลังจากเข้าเยี่ยมลูกชายที่สอนอนะบอกรู้สึกตกใจที่ลูกชายเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ลูกเนี่ยเคร่งเครียดระหว่างที่ตำรวจสอบปากคำแต่ไม่ได้บอกอะไรกับเธอว่าทำไมถึงทำแบบนั้น
บอกว่าปกติแล้วเขาตั้งใจเรียนมากเลยเช้าไปเรียนเย็นก็กลับบ้านเป็นปกติ
ก็ไม่รู้ว่าไปมีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มไหนค่ะ
กับนักเรียนเทคนิคดุสิตสองกลุ่มนี้ค่ะ
นักเรียนอาชีวสินคนนึงเนี่ยมาขอความช่วยเหลือที่ป้อมตำรวจแต่ไม่มีตำรวจออกมา
ก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาทันค่ะ
แล้วก็เอามีดแทงไปที่หน้าอก
หลังจากนั้นกลุ่มของนักเรียนอาชีวศิลป์ก็วิ่งตามมาช่วย
อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
อีกคนนึงเนี่ยนะคะวิ่งหนีข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามแต่หนีไม่พ้น
นักเรียนอาชีวศิลป์ก็เลยรุมฟันนักเรียนเทคนิคดุสิตหลายคนเลย
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะก็บอกว่ายังกลัวอยู่มากเลย
เพราะว่าอยู่ตรงนี้มาประมาณสิบปียังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ